ต่อนะครับคุณผู้ชมเมื่อคืนสักประมาณสองทุ่ม
แถวห้วยขวางมีร้านสะดวกซื้ออยู่นะฮะ

พุ่งทะลุกระจกแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งยืนเติมเงินอยู่
โดนรถชนบาดเจ็บเลย

นี่เป็นภาพที่มีคนถ่ายไว้เป็นภาพนิ่ง

ถูกต้องแล้วรถเข้าไปทั้งคันแล้วอะครับ
ผู้ชายคนนี้เขายืนเติมเงินโทรศัพท์มือถืออยู่ที่เคาน์เตอร์
นายสุภกิจหานเสมออายุสิบเก้าปีก็บาดเจ็บนะฮะ
ถูกของต่างกระแทกใส่
มีเศษกระจกบาดเข้าที่แขนขวาแล้วก็หัวเข่าสองข้างก็บาดเจ็บด้วยนะครับ

นางสาวละลิตาศรีมากุลอายุสามสิบสามปีก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ขับรถมาซื้อของ
ระหว่างที่กำลังจะถอยรถเข้าไปจอด

เขาจะถอยรถนะแต่รถมันพุ่งไปข้างหน้า

เออนะฮะอย่างเร็วมากเลยแล้วก็พุ่งไปชนคนที่ยืนอยู่หน้าร้าน
แล้วก็พุ่งไปชนร้านทะลุเข้าไป
ยืนยันว่าก่อนจะรถจะพุ่งออกไปเธอเหยียบเบรกอยู่นะ
แล้วก็กำลังจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ถอยหลังแต่ยังไม่ทันจะเปลี่ยนเกียร์เลย
รถมันพุ่งออกไปเองจนทะลุแล้วก็เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว
ตำรวจก็ให้ทั้งเจ้าของรถแล้วก็ผู้เสียหายไป
ไกลเกลี่ยกันกับเรื่องของค่าเสียหายที่โรงพัก

ซึ่งทางเจ้าของรถก็ยินดีจะชดใช้ให้ทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ไปตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายด้วย
แต่ก็ไม่พบนะก็แจ้งข้อหาไปขับ

ก็ต้องชดใช้ให้กับร้านสะดวกซื้อด้วยนะ